เรื่องที่เราจะไม่อัปเดตเลยก็ไม่ได้นะคะ
เพราะว่ากลายเป็นประเด็นร้อนประเด็นรักของสาวแต้วนัทพรนั่นเอง
เพราะว่าในทวิตเตอร์ตอนนี้ค่ะติดเทรนด์ทวิตเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ
แฮชแท็กแต้วนัทพรแบบนี้
เทรนด์อันดับหนึ่งไปเรียบร้อยเลยในทวิตเตอร์
เหตุก็มาจากรายการข่าวใส่ไข่ของเรานี่เองค่ะ
คือพี่มดดำเนี่ยปล่อยแบบปล่อยหมดแม็กซ์
ว่าไฮโซคนใหม่ที่อาสามาดามใจแต้ว

แต่ว่าเป็นนักธุรกิจพันล้านชื่อว่า
ประไนไม่ใช่ประนดนะคะเมื่อสักครู่ขออภัยประไนพรประพา
ใช่ก็คือไฮโซไนนั่นเอง
เป็นแฟนเก่าวุ้นเส้นนะคะคุณผู้ชมนะคะ
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนในรายการข่าวใส่ไข่กันจ้ะ
สรุปง่ายไอ้วุ้นมันเลิกกับแฟนคนนี้
แล้วเขาบอกว่าแฟนคนนี้แฟนเก่าของไอ้วุ้น
ที่เด็กกว่าไอ้วุ้นจะเป็นแฟนกับแต้วจริงหรือเปล่า

ปล่อยหมดแม็กซ์เลยจ้า
แล้วตอนนี้นะคะถึงแม้ว่าตัวแต้วเองจะยังเงียบอยู่นะ
แต่คนที่ออกมาชี้แจงก็คือพี่สาวนะคะพี่เต๋าเนี่ย
ก็โผล่มาแสดงความคิดเห็นในเพจดังใต้เตียงดาราเลยค่ะ
มาพูดถึงความสัมพันธ์ของน้องสาวก็คือแต้วกับต้น
แฟนเก่าของแต้วเนี่ยนะแล้วก็การเข้ามาของคนใหม่

เรื่องเป็นอย่างนี้แต้วคบกับต้นมานาน
ก็รักกันดีคบกันมานานมาก
จากความรักวัยเด็กเป็นความผูกพัน
แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งที่เราคบใครมานานมาก
แต่เรายังมองสเต็ปถัดไปไม่ชัด
เราก็แค่ถอยออกมาแต่ยังมีความรู้สึกหวังดีต่อกัน
เลิกกันด้วยดีแล้วมีคนเข้ามา
ซึ่งก็น่าจะหมายถึงไฮโซไนนะคะ
เริ่มทำความรู้จักคุยกันรู้สึกดีต่อกัน
แต้วเนี่ยเลือกที่จะบอกต้นนะ
เพราะไม่อยากให้รู้จากปากคนอื่น
ก็คือยังคงมีความแบบว่าไว้ใจกันอยู่นะคะ
แล้วก็เลือกที่จะบอกแฟนเก่าของคนที่คุย
ซึ่งน่าจะหมายถึงคุณวุ้นเส้น

เพราะว่าแต้วกับวุ้นเส้นก็เคยเจอกันหลายรอบแล้วนะคะ อะล่ะ คุณผู้ชมก็ประมาณ ค่ะ อืม